สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้พบกับคุณขวัญเรือนขวัญและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะวงการบันเทิงโอ้ยมีเรื่องร้อนมากเลยนะคะ
เรื่องรักของรุ่นเล็กเนี่ยพักกันไว้ก่อน
มาดูรุ่นใหญ่กันบ้างนะคุณผู้ชมค่ะกำลังพูดถึงคุณเล็กคาราบาล
พี่เล็กคาราบาลนี่แหละต้องบอกว่าเหลืออดสุดนะคะ
กับเพื่อนร่วมวงร่วม สมาชิกคนหนึ่งคุณผู้ชมเอ้ย ค่ะ มันเกิดอะไร ขึ้น?
มันมีเหตุการณ์นี้เดี๋ยวเราไปดูภาพที่เขาโพสต์กันดีกว่า
นี่คือหลายคนเดากันไปเอ๊ะเป็นอะไรเออมีใครอ้วกหรือว่าอะไรหรือเปล่า
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณ
ภาพนี้พี่เล็กนะบอกไว้ว่าคือภาพปริศนา
เห็นภาพนี้แล้วคิดว่ามันคืออะไรเกิดอะไรทำไมอย่างไร
พรุ่งนี้ห้าโมงเย็นมาฟังเล็กคาราบาลพูดถึงคุณธรรม
และความเมตตาที่คนอายุอย่างพวกเราควรมีคุณผู้ชม
แล้วก็มาตามนัดจริงนะคะคุณผู้ชม
มาเต็มเล่าละเอียดยิบถึงเพื่อนร่วมวงคนนึงค่ะ
บอกใบ้ไว้ว่าเป็นคนที่สามสิบปีร้องเพลงอยู่เพลงเดียว
จากภาพที่โพสต์ไปนั้นนะคะ
แล้วก็เอาชามน้ำจิ้มชามใหญ่ราดลงไปบนลำโพง
คนคนเดียวกันนี้นะคะสองถึงสามวันก่อนเพิ่งจะคว่างไมค์
ซึ่งทำมากมาจากโลหะค่ะเหมือนจาก

รอบนี้ก็คือราดน้ำจิ้มลงบนลำโพงเลย

คนอายุอย่างเราควรมีค่ะ

มีข้อความท่อนหนึ่งที่บอกไว้แรงแบบนี้คุณผู้ชม

นอกจากจะไม่เคยสร้างอะไรดีให้กับวงแล้ว

ก็เพราะว่าเห็นว่าวงดังแล้วจึงมา
และทีแรกก็จะมาเพื่อทำหน้าที่แบบน้องที่เขาคว้างไมค์ใส่ด้วยซ้ำไป
ตอนแรกคือเล่าให้ฟังว่าตอนแรกจะมาทำซาวอินจิเนียร์แล้วใช่ไหม

ผมต่อด้วยนะคะผมเชื่อว่าคนคนนี้ไม่มีจิตสำนึกผิดชอบชั่วดี
ดั่งคนปกติเพราะตั้งแต่ผมเห็นมาไม่เคยเห็นคนคนนี้เสียใจ
สำนึกผิดใดหลังจากที่ทำเรื่องแย่เลย
คงทำเนียนเหมือนดั่งไม่เคยมีเรื่องใดเกิดขึ้นทั้งนั้นค่ะ
มีสิ่งแย่มากมายที่คนคนนี้สร้างไว้
แต่ผมเห็นว่าเป็นเรื่องส่วนตัวจึงไม่อยากยุ่งเกี่ยวไม่อยากเล่า
แต่ถ้ากระเทือนหรือเกี่ยวกับวงและจะทำให้วงเสื่อมเสียคงต้องทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้วล่ะค่ะ

แฟนเพลงก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันไปต่างนานาเลยนะ
แล้วก็คาดเดาไปถึงใครกันนะในวงคาราบาล
ร้องเพลงเพลงเดียวตามที่เล็กบอกเอาไว้
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะติดต่อหาผู้จัดการวง
ก็บอกว่าไม่ขอพูดเรื่องนี้แล้วกันนะ

ก็ได้ให้คำตอบผ่านฝ่ายประชาสัมพันธ์
บอกว่าทุกอย่างจบลงด้วยดีแล้ว
มีการเคลียร์ใจกันทั้งสองฝ่าย
และสมาชิกในวงคาราบาลยังทำงานด้วยกันตามปกติเหมือนเดิมค่ะ

เพราะว่าแหมพี่เล็กออกมาโพสต์เองทั้งทีเนี่ยนะ
แปลว่าจะต้องมีอะไรแบบติดใจอยู่บ้างแหละ
รุ่นใหญ่เวลาเขามาเนี่ยเขามาแรงเลยนะคะ
ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้คือเขามีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะ
สำหรับประเด็นนี้ก็เอาเป็นว่าเคลียร์ทุกอย่างแล้ว
เราเป็นคนนอกก็ติดตามผลงานกันต่อไปก็แล้วกันนะคะ